คุณผู้ชมฮะจำเรื่องราวของแม่สายหยุดได้ไหมครับ
ที่เธอเดินได้สองก้าวและหยุดสองชั่วโมง
ก่อนหน้านั้นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่พัทยา
กระทั่งมีคนแจ้งตำรวจให้ตำรวจช่วยเหลือ

ส่งตัวเธอกลับบ้านที่จังหวัดอุดรธานี
มาถึงอุดรธานีเธอยังมีพฤติกรรมแบบนั้นอีกนะครับ

เดินไปนอกบ้านไปเดินแล้วก็หยุดอยู่บนถนน
หยุดกึ๊กเลยนะทำให้รถที่ขับมาเกือบจะชน

นี่คุณผู้ชมฮะคนที่ขับรถมาแล้วก็มาจอดคุยกับแม่สายหยุด
ก็คือผู้สื่อข่าวของเรานะคุณนะเพราะก่อนหน้านั้นได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
บอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งมีท่าทางแปลก
เหมือนคนที่เคยตกเป็นข่าวที่พัทยาเลย
ว่าเดินไปเดินมาก็ไปหยุดนะคุณนะหยุดแบบแปลกเนี่ยนะฮะ
นี่ครับผู้สื่อข่าวของเราก็เลยตะเวนขับรถดูเอาเจอจริง
แม่สายหยุดหรือว่านางอำพร เดิน หน้านะ ฮะ นาน แล้วนะ
อำพรชื่อนางอำพรนะเดินอยู่ที่หน้าสพบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยต้องหยุดรถนะ คุณหยุดรถแล้วก็คุยแล้วก็ถาม ใส่ เป็นบ่
พอสะกิดเธอนะเธอก็มีสติขึ้นมาเธอก็คุยกับนักข่าวของเราได้บ้าง
แต่ต่อแป๊บเดียวเธอก็หยุดแบบนี้อีกเหมือนคนเหม่อลอยนะฮะ
แต่นี่ไม่สนใจสัญญาณจราจรไม่สนใจรถราที่ขับผ่านไปผ่านมา
ชาวบ้านบอกว่ากลัว เหลือเกิน มาช่วยผู้หญิงคนนี้หน่อยเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุนะครับเฮ็ดจั่งใดน้อบัดนี้เนาะ
นักข่าวของเราพาเธอไปที่บ้านคุณ นี่บ้านของเธอนะ
เอาจริงชีวิตแม่สายหยุดเนี่ยเป็นชีวิตที่สุดเศร้าจริง
บ้านของเธอมีนะอยู่อุดรธานีตรงนี้นะฮะ
ที่หมู่บ้านศรีเมืองตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านดุงนะครับ
ซึ่งเป็นบ้านของป้าเล็กอายุห้าสิบสองปี
บ้านป้าเล็กก็จะมีครอบครัวของแม่สายหยุดอาศัยอยู่
ก็คือพี่สาวของแม่สายหยุดนะครับ
ก็พี่สาวของแม่สายหยุดมีสายหยุดอาศัยอยู่ตอนตั้งแต่เด็กนะ
แล้วก็มีอีกคนหนึ่งก็คือสามีของพี่สาวแม่สายหยุด
ก็คือนายก้านบุญห่ออายุ สี่สิบเก้า ปีนะครับ
คือเราได้พูดคุยกับป้าเล็กคุณ
ป้าเล็กคือพี่สาวของแม่สายหยุด
เล็กเอาภาพของแม่สายหยุดหรือว่าน้องสาวสมัยสาวมาให้ดู
ป้าเล็กบอกแบบนี้บอกว่าสายหยุดเนี่ยสวยติดอันดับหนึ่งในอำเภอเลยนะ
สายหยุดจริงไม่ใช่ชื่อสายหยุดชื่อฝน
ฝนสวยติดอันดับแบบคนสวยประจำอำเภอเลย
เคยมีสามีแต่ก็เลิกกันไปแล้ว
แล้วก็ฝนเคยไปทำงานที่ร้านอาหาร
แต่มีช่วงหนึ่งคือมรสุมชีวิตนี่สวยไหมคุณ

แต่มีช่วงหนึ่งเธอทำงานทำการที่ร้านอาหารแหละ
แต่แม่เสียชีวิต
ฝนเสียใจมากก็เลยมีอาการประสาทนับตั้งแต่นั้นมา
แล้วก็เจอเรื่องร้ายมาเยอะนะครับ
เล็กเล่าให้ฟังบอกว่าน้องสาวเคยเป็นคนปกตินะ
แต่พอรับน้องสาวมาอยู่ด้วยนะฮะ
น้องสาวก็ดันเคราะห์ร้ายเจอแต่เรื่องร้ายก็คือ

คุณผู้ชมสามีตัวดีของป้านี่แหละ

ช่วงนั้นเองนะฮะที่น้องฝนหรือว่าแม่สายหยุดเนี่ย
กลายเป็นเหมือนมีโรคทั้งซึมเศร้ามีโรคประจำตัว
มีโรคอะไรที่กลายเป็นโรคทางจิต
คือมันหลายอย่างประดังประเด็นแม่ตายละหนึ่ง
แล้วก็ถูกสามีของพี่สาว
ข่มขืนอีกแล้วก็ชีวิตมันโอ้โหพลิกผันเลย
กลายเป็นชีวิตที่กลายเป็นมีโรคภัยมีโรคจิตอยู่ในตัว
ก็เลยกลายเป็นแม่สายหยุดจนถึงทุกวันนี้นะครับ
ทีนี้หลังจากที่สามีของป้าเล็กออกมาจากคุก

พอป้าเล็กไล่ไปไหนสามีก็ไม่ไป
เพราะสามีบอกไม่มีที่อยู่แล้วขอเถอะขอมาอยู่ด้วย
ทีนี้ตัวป้าเล็กเองบอกว่าตอนนี้แม่สายหยุดก็ต้องมาอยู่ที่นี่
เอาไงดีเพราะกลัวว่าน้องสาวหรือแม่สายหยุด
จะโดนสามีของเธอกระทำอะไรอีกหรือเปล่า
เล็กก็เลยบอกว่าอยากให้หน่วยงานเนี่ย
พาแม่สายหยุดหรือว่าน้องสาวของเธอไปรักษาหน่อย
ทะนุถนอมเขามากเพราะว่าเขาเป็นน้องคนเล็ก
ยั่วไอ้เราก็ไม่เชื่อหรอกยังไงมึงก็ ยั่วไม่ยั่วมึงก็เข้าฟังเตก่อนแล้วกัน โอ้ยเนี่ย
ป้าเล็กก็เล่าให้ฟังนะถึงสามีป้าเล็กอะ
ที่เขาอ้างว่าสายหยุดไปยั่วใช่ไหม
แต่ทีนี้เอาจริงพอหลังจากออกจากคุกมา
สามีป้าเล็กก็ยังติดยาก็มีอาการคลั่งจะทำร้ายด้วย

เรายังคุยกับสามีของป้าเล็กนี่แหละในก้านนี่แหละค่ะ
แต่สามีป้าเล็กพูดไปคนละทางกับป้าเล็กเหมือนกันนะ
คือเขายอมรับเรื่องข่มขืนอันนี้ข่มขืนจริง

และสาเหตุที่สายหยุดหนีออกจากบ้าน
เพราะว่าโดนทำร้ายร่างกายใช้ไม้ไผ่ฟาด

โมโหสายหยุดเข้าห้องน้ำตั้งสองชั่วโมง
ผมก็ปวดอะผมปวดจะราดอยู่แล้วอะ
เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมเปิดสักทีเลยโมโหเลยฟาดไปนะคะ
ทีนี้ป้าเล็กก็ห่วงบอกว่าถ้าสายหยุด
น้องสาวของพี่มาอยู่ที่บ้านแห่งนี้มันจะไม่ปลอดภัย
ไม่รู้จะเจอมรสุมชีวิตอะไรอีกหรือเปล่า
อยากให้หน่วยงานเข้าช่วยเหลือนะครับ
แล้วก็ล่าสุดนะคุณผู้ชมเรื่องของการช่วยเหลือนะครับ
มินเพจบ้านดุงคือนายวิรพลรักเสมอวง

เปิดเผยว่าตอนนี้แม่สายหยุดอยู่โรงพยาบาลบ้านดุงแล้วนะคุณนะ

เข้ามาช่วยเหลือครอบครัวแม่สายหยุดแต่อย่างใดนะครับ
ส่วนเพื่อนบ้านข้างเคียงบอกว่าครอบครัวแม่สายหยุด
มักจะมีปากเสียงกันเป็นประจำ
ว่าแม่สายหยุดขาดยาระหว่างกลับมาอยู่ที่บ้าน
เพราะหลังจากที่มีเรื่องมีราวเกิดขึ้น
พัทยาแล้วเขาส่งตัวกลับมาที่อุดรธานี

ปรากฏว่าแม่สายหยุดมาอยู่กับครอบครัวแต่น่าจะขาดยาเหมือนกัน
ก็อยากให้นำตัวแม่สายหยุดไปรักษา
เพราะว่าสงสารนะนะชาวบ้านชาวช่องเขาก็สงสารอยู่เหมือนกันนะ
ล่าสุดมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุดรธานี

ว่ากลับมาอยู่ที่บ้านเกิดที่อุดรธานีแล้ว
ทีนี้กำลังวางแผนกันอยู่ว่าจะช่วยเหลือแม่สายหยุดอย่างไรนะครับ
เขาบอกว่าชีวิตแม่สายหยุดเป็นชีวิตที่สุดเศร้าจริง
จากคนที่เคยสวยจากคนที่เคยงามเหลือเกิน
เป็นหนึ่งคนสวยประจำอำเภอ
กลายเป็นคนที่ชีวิตต้องมีแต่มรสุม